ความคืบหน้าคดีสองผัวเมียถูกฆ่ายัดรถไว้ที่ไต้หวัน
คนก่อเหตุคือนายสันติเพื่อนคนไทยด้วยกันที่หลบหนีกลับมาที่ประเทศไทยนะฮะ
ล่าสุดเช้าวันนี้นายสันติออกมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
คือความจริงเนี่ยตำรวจบอกว่าเขาหนีข้ามแดนไปแล้ว
แต่เปลี่ยนใจกลับมามอบตัวนะครับแล้วก็ภาคเศษนะฮะ
ไปดูตอนที่ออกมามอบตัวกับตำรวจหน่อยนะฮะ สารตัดสินเขาอาจจะมีเหตุผลจำเป็นอะไรก็อันนั้นก็ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ ครับผม จะให้ผมมาตัดสินตรงนี้ผมก็ตัดสินไม่ได้ ครับผมเข้าใจเข้าใจเข้าใจเข้าใจ วันนี้ผมก็ถือว่า ในสังคมที่มองพ่ออาจารย์ไป
นายสันตินี่เสื้อสีเขียวแขนยาวเนี่ยฮะ

ติดต่อให้พ่อเนี่ยพามามอบตัวนะฮะ

ฆ่าเพื่อนคนไทยสองสามีภรรยา
แล้วยัดศพไว้ในรถที่ไต้หวัน

อีกคนนึงคือนายวินยูแซ่หยางนะครับ

พามามอบตัวกับตำรวจกองปราบนะ

ที่ที่ทำการหมวดมวลชนสัมพันธ์กองร้อยตำรวจตะเวนชายแดนที่สามสาม
อยู่ใกล้ใกล้กับหมู่บ้านอรุโนไทยในพื้นที่ตำบลเมืองนะ
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
จุดนี้นี่แนวชายแดนไทยเมียนมาแล้วนะฮะ

ตำรวจกองปราบก็นำตัวนายสันติขึ้นรถตู้
เพื่อมาที่กรุงเทพนะครับมาดำเนินคดีต่อทันที
ตอนที่ได้ตัวมาก็พาไปท่ากาศยานทหารกองบินที่สี่สิบเอ็ดก่อนนะ
แล้วก็เข้าไปในกองบินนะฮะ นายสันติก็ ขึ้นรถตู้ไปต่อ
ตรงนี้นะครับแล้วพาขึ้นฮอเข้ากรุงเทพเลย
นายวินยูที่เป็นอาของนายสันตินะครับนายวินยูเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะฮะ
ที่ชัยปราการนะฮะ บอกกับทีมข่าวบอกว่าเมื่อวานนี้หลานชายคือนายสันติ
เสื้อน้ำเงินนี่นะฮะ ออกกรมท่าเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสันติหลานชายโทรมาหาพ่อ
ก็คือนายสุชาติ แจ้งข้อมูลว่าอยากจะมอบตัวนะ
เช้าวันนี้นายสันติ ก็โทรมายืนยันว่าจะขอมอบตัวจริงๆ ก็เลยนัดหมายมาเจอกันที่จุดรับตัวตรงนี้นี่แหละ
แล้วก็ให้พ่อของเขาคือนายสุชาติเนี่ยพามามอบตัวกับตำรวจ
หลังจากนี้นะครับทางนายวินยูที่เป็นอานะพ่อของเขาด้วยนะครับพ่อของนายสันติ
เดี๋ยวก็จะเดินทางทั้งหมดก็เดินทางไปรับตัวนายสันติ แล้วก็มาที่จุดนัดพบมาเจอตำรวจ
ตอนที่มาถึงท้ายหมู่บ้านอรุโนไทยที่ตำบลเมืองนะจังหวัดเชียงดาวเนี่ยนายสันติซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของชาวบ้านคนหนึ่งออกมานะฮะ
อาบอกนี่ตรงนี้นะฮะแถวนี้แหละฮะ ที่นัดเมื่อเช้าบอกจะขอมอบตัว ค่ะ
ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของชาวบ้านออกมา แล้วพ่ออาแล้วก็พี่ๆน้องๆที่มากันสี่คนที่มารับตัวเนี่ย
ก็ไปนำตัวนายสันติ มาขึ้นรถแล้วก็พาไปมอบตัวกับตำรวจตระเวนชายแดน
นะที่ที่ทำการหมวดมวลชนสัมพันธ์ของตชดที่สามสามห้าบ้านนาหวายตะบนเมืองนะอำเภอเชียงดาว
มีตำรวจกองปราบมารับตัวด้วยเพราะต้องเอาตัวเข้ากรุงเทพมาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อ
โดยจุดแรกที่รับตัวเป็นหลังโรงเรียนบ้านอรุโนไทยนะครับ
เป็นจุดทางลูกรังแบบนี้นะฮะเข้าไปทางสุสานของหมู่บ้าน
จะเต็มไปด้วยไร่ข้าวโพด ไม่มีบ้านคนเลยนะ ค่ะ
นี่ม่านคนน้อยมากผู้ใหญ่วินยูบอกว่า
สันติเนี่ยตอนที่เจอหน้าพ่อกับอาก็เข้ามาพูดขอโทษนะ
บอกว่าขอโทษที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเดือดร้อนแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของหมู่บ้าน
โดยบอกว่าตัวเขาไม่ได้ฆ่าสองสามีภรรยานะ
แต่ถูกหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ไต้หวันเนี่ยบีบบังคับ
ให้ร่วมก่อเหตุลักษณะให้เป็นตัวล่อ
พาสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยไปหา
นี่นะฮะแต่เขาไม่ได้ฆ่าเขาบอกเขาไม่ได้ทำคนเดียว
แต่ตอนที่หนีไปหลายวันเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองฟังอาของเขานะครับ
ตอนที่แก บินกลับมาใหม่ๆก็คือ ทางญาติพี่น้องติดต่อแฟนแกก็ไม่ได้เลยครับ พอมาติดต่อได้อีกทีหนึ่งก็คือ ตำรวจยึดโทรศัพท์ได้ไว้ฮะก็คือตำรวจไปสอบปากคำแล้วก็ยึดโทรศัพท์ของแกไว้ ก็เลยติดต่อยากไม่ได้ พอเจอพอรู้ว่าแฟนแกปลอดภัยอะไรเนี้ยแกก็ว่าอยากจะขอมอบตัว

บอกว่าเรื่องนี้ถ้าลูกชายผิดก็ว่าไปตามผิด
ต้องว่าไปตามกฎหมายแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บอกโอ้โหนี่
พ่อกับอานายสันติมีอิทธิพลหรือเปล่า
ก็เลยแบบ หลบหนีไปได้หรือว่ารู้แต่ไม่ยอมพาออกมามอบตัว
คือพ่อของนายสันติบอกว่า
หากจะมีจำเลยสังคมเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ขอให้เป็นพ่อคนเดียวก็แล้วกัน

เขาก็คือพ่อของนายสันติ
ส่วนเรื่องอื่นไม่ขอพูดถึงไม่ขอรับรู้ไม่รับรู้จริง

มันพ้นช่วงอายุที่คนเป็นพ่อเนี่ยจะไปสั่งไปดูแลได้แล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นตัวของเขาก็เสียใจ
แต่ไม่รู้จะทำยังไงทำได้ดีที่สุดก็คือพาลูกมามอบตัวนะ
จากนั้นนายสุชาติพ่อของนายสันติก็ได้กล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
บอกว่าขอกล่าวขอโทษในฐานะของพ่อที่ลูกเนี่ยไปทำผิดกันแล้วกัน
ทีนี้ค่ะเมื่อนายสันติมอบตัวและนายสันติอยู่ในการ
ควบคุมตัวของตำรวจไทยสำคัญก็คือตำรวจก็ต้องสอบปากคำ
เชื่อว่าตรงนี้คุณผู้ชมน่าจะอยากทราบว่าคำให้การของนายสันติมันคืออะไรบ้าง

คือระหว่างที่ตำรวจกองปรับปรามคุมตัวในสันติอยู่ในรถตู้อะค่ะ
เพื่อจะเดินทางไปที่ท่ากาศยานทหารกองบินที่ สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อขึ้นเครื่องบินแล้วก็นำตัวมาที่กองปราบปราม
หลโยธินกรุงเทพระหว่างที่อยู่บนรถตู้
ตำรวจก็คุยด้วยตลอดทางเนี่ยคือภาพในรถตู้ ครับ
นายสันติเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
นายสันติบอกว่าก่อนหน้านี้นางสาวพจนีแซ่หลีหรือล่ามมี่
และสามี พานายสันติไปรู้จักกับแก๊งมาเฟียไต้หวันกลุ่มหนึ่ง
เพราะว่านายสันติต้องดูแลประสานงานต่างให้กับสามีภรรยาคู่นี้
จากนั้นไม่นานผู้ตายกับกลุ่มมาเฟียเริ่มมีปัญหาทะเลาะกัน
เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่ผู้ตายติดค้างหนี้สินสิบกว่าล้านบาท
กลุ่มมาเฟียทวงหนี้อยู่ตลอดแต่ผู้ตายนิ่งเฉย
จนวันที่แปดมิถุนายนกลุ่มมาเฟียส่งคนมาหา
นายสันติที่ทำงาน นายสันติอ้างว่าตัวเองถูกบังคับนะคะ
ถูกบังคับให้ติดต่อล่อลวงสามีภรรยาคู่นี้
ให้มาเจอที่จุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าจะคุยธุระขอคุยธุระกันหน่อย
พอสามีพระยาคู่นี้ก็คือผู้ตายมาถึง
กลุ่มมาเฟียคือมีชายชะกันมาด้วยเจ็ดคน
หมวกม่วงปิดบังใบหน้าชายชะกันสองคน
พาทั้งคู่เข้าไปในห้องส่วนห้าคนที่เหลือ
มีปืนยืนคุมเชิงอยู่ด้านนอก

นายสันติบอกอีกว่าพอเขาเข้าไปเคลียร์กันในห้องเนี่ย
สถานการณ์มันตึงเครียด ชายชะกันที่อยู่ในห้อง
เริ่มลงไม้ลงมือกับสองสามีพระยาคู่นี้ค่ะ
วิธีการก็คือเอาท่อนเหล็กห่อด้วยกระดาษ
แล้วทุบตีนางสาวพจนีจน
ล้มลง นายประเสริฐผู้เป็นสามีเห็นภรรยาถูกทำร้ายเข้าไปช่วย
ก็เลยถูกตีไปด้วยล้มไปกองกับพื้น ในสันติบอกว่าผมอะเข้าไปห้ามนะ
ผมเข้าไปช่วย ผมมาถูกตีเข้าที่แขนจนบาดเจ็บ
แล้วโดนชายชะกันสั่งว่าอย่ายุ่งไม่งั้นตาย
นายสันติบอกว่าแล้วหลังจากนั้นชายชะกันก็กระหน่ำตีสามีภรรยาทั้งคู่จนเสียชีวิตค่ะ
แล้วกลุ่มมาเฟียก็ช่วยกันยกศพผู้ตายทั้งคู่ไปใส่ท้ายรถของผู้ตาย
แล้วบังคับให้นายสันติขับรถเอาไปทิ้งตามแผนการที่วางเอาไว้
นี่นายสันติบอกว่าต้องทำตามไม่ทำไม่ได้ถ้าไม่ทำตามผมก็ตาย ครับ
นายสันติขับรถไปทิ้งรีบจองตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับไทย ที่ไต้หวันบอกว่าผมทำคนเดียว เขาเข้ามาเนี่ย
คนสองคนเข้ามาห่างกันแปดนาที ผมจะ ผมจะเก็บคนเดียวใช้เหล็กตีเก็บคนเดียวสองคนเนี่ยภายในสิบสามนาทีมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ผมจะยกขึ้นรถยังไง มัน เออแสดง ว่าเราก็
นายสันติยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะคะ

นายสันติบอกว่ายืนยันได้เลยไปดูได้เลย
นายสันติเขาให้การกับตำรวจแบบนี้
แต่นายสันติบอกว่ายอมรับว่ารู้สึกผิดที่ตัวเอง
เป็นคนลวงให้ผู้ตายออกมาแล้วถูกฆ่าตาย
คือช่วงหลังนายสันติอ้างว่าผู้ตายทำธุรกิจที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้อง

เรื่องของยาเสพติดเพราะเห็นว่าได้เงินเร็วที่ทำลงไป
เพราะถ้าตัวเองไม่ทำมาเฟียกลุ่มนี้ก็คงจะฆ่าเขา
สันติบอกไม่งั้นผมก็ตายภรรยาผมอาจจะโดนไปด้วย
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายสันตินะคะ
เป็นคำให้การของนายสันติกับตำรวจนะคะ
คือสองสามีภรรยาเขาตายไปแล้วใช่ไหม
นายสันติก็เคยบอกตอนที่ยังหานายสันติไม่เจอนะ
บอกเชื่อว่าต้องมีคนอื่นด้วยลูกชายจะไปทำคนเดียวได้ยังไงอะไรอย่างนี้
แต่สิ่งที่นายสันติบอกคือแค่เป็นคนล่อลวงสองคนนี้ไป
แล้วเอาศพในรถเนี่ยไปไปจอดทิ้งเอาไว้ตามคำสั่งของกลุ่มมาเฟียพวกนั้น
แต่พี่ชายของ นางสาวพจนีหรือว่าล่ามมี่เนี่ยบอกว่านายสันติเนี่ยใส่ร้ายน้องสาวเขา
เรื่องราวต่างเนี่ยเพราะว่าความจริงแล้วนายสันติเนี่ย ติดเงินแล้วก็เอาทองคำของน้องสาวเข้าไปด้วยซ้ำ
แล้วก็ยังหามาคืนไม่ได้
ท่านผู้ชมครับหลังจากคุมตัวตรงนี้เนี่ยนะ ขึ้นรถตู้ไปแล้วก็ไปขึ้นฮอเข้ากรุงเทพเอามาที่กองปราบเนี่ยนะฮะ
แล้ววันนี้ก็มีการแถลงข่าวต่อนะครับโดยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้แถลงผลการจับกุมนายสันตินะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยภาพนี้นะฮะเป็นภาพ การจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาขณะที่เข้ามามอบตัวนะมีครอบครัวที่พาตัวมาส่ง
ก็เหมือนที่ท่านชมไปในตอนแรก นายสันติถูกคุมตัวโดยเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาถึงกองบินสองกองบินตำรวจที่ดอนเมือง
นี่ฮะมีชุดหนุมานกองปราบ มาคุมตัวไปต่อ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยสังเกตไปที่เครื่องบินของตำรวจนะฮะ ตรงนี้นะฮะตอนที่ลงมาเนี่ยแล้วมาขึ้นรถตรงนี้ ดูนายสันติก็
จะมีสีหน้าเรียบเฉยตลอดเส้นทางอยู่เหมือนกัน นะแม้ว่าจะ นี่ฮะใส่หมวกหรือว่าใส่แมสเนี่ยนะครับ มาถึงกองปราบอันนี้ ต้องขึ้นรถต่อไปที่กองปราบนะฮะพอมาถึงกองปราบ
นักข่าวก็รออยู่เยอะเลย ก็พยายามจะถามนายสันติกันเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อยนะฮะว่าเขาตอบหรือไม่ตอบอย่างไร
เขาไม่ตอบคำถามอะไรนะครับ
หลังจากนั้นมีการแถลงข่าวนะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มาสอบปากคำนายสันติอยู่สักประมาณสามสิบนาทีที่กองปราบ
ตอนที่คุมตัวนายสันติออกมาจากห้องสอบปากคำเนี่ย
นักข่าวก็พยายามถามว่า ยืนยันหรือเปล่าว่าไม่ได้ฆ่า
อ่าเพราะเขาบอกเขาไม่ได้ฆ่า เขาแค่ล่อลวงไป
ตอนที่ถามคำถามนี้เขาพยักหน้านะแล้วบอกครับ
พอถามต่อว่าเออแล้วใช้วิธีล่อลวงไปยังไงตรงนี้เขาไม่ตอบนะฮะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เราเราเป็นคนลงมือก่อเหตุหรือเปล่าครับ เขาเขาสนิทกับเรามากเขาดูแลเราดีมากทำไมเราทำไมถึง
เหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ อยากบอกอะไรไหมฮะ คุณคุณ ที่เป็นคนลงมือ เขาอยู่ในประเทศไทยไหมหรืออยู่ที่ไต้หวัน เขาอยู่ไหม ตามคลิปเสียงเป็นเรื่องจริงไหมพี่สันติ เขาอยู่ในประเทศไทยไหมฮะ
สันติอ้าง
แม้ว่าจะไม่ตอบตรงนี้แต่ก็บอกครับว่าไม่ได้ฆ่าใช่ไหม
แต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ท่านผู้ชมก็ได้ฟังจากทีมข่าวของเรา
ที่เราได้ ภาพในรถตู้ ช่วงที่นายสันติถูกตำรวจคุมตัวขึ้นไป
แล้วก็มีการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ที่เขาอธิบายหมดว่า
มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ลักษณะภาคเศษ
คือรับบางเรื่องไม่รับบางเรื่อง บอกว่าล่อลวงไปแต่ไม่ได้ฆ่าพยายามช่วยด้วยซ้ำ
นี่นะฮะพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพบตรนะฮะ
แล้วก็นายอีทานลินทูตตำรวจไต้หวันประจำประเทศไทย
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้มีการแถลงร่วมกันนะฮะ
หลังจากที่พบตรเนี่ยไปสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จนะครับ
ซึ่งจากการแถลงเนี่ยตำรวจบอกว่านายสันติเดินทางมายังประเทศไทย
ทางสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน เวลาสิบสามนาฬิกา
จากนั้นก็เดินทางโดยเครื่องบินต่อไปยังจังหวัดเชียงใหม่ในวันเดียวกัน

นายสันติเนี่ยตำรวจบอกว่าความจริงที่หนีไปหลายวันเนี่ยที่หาไม่เจอเนี่ย
เดินทางออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ
เพราะตอนนั้นตำรวจกดดันอย่างหนัก
แต่หลังจากที่ชุดสืบสวนประสานไปยังพ่อของนายสันติ
ให้พาเข้ามามอบตัวนายสันติก็เกิดการเปลี่ยนใจ
แล้วก็เข้ามามอบตัวเป็นการขอมอบตัวโดยไม่มีเงื่อนไข
เบื้องต้นนายสันติให้การภาคเศษ
ว่าไม่ได้ลงมือก่อเหตุฆ่าสองสามีภรรยา
แต่พาดพิงไปยังบุคคลอื่น
ซึ่งตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใคร
เป็นคนไทยหรือไม่หรือเกี่ยวข้องกับผู้ตายอย่างไร

ตอนนี้ตำรวจที่ไทยกำลังประสานข้อมูลหลักฐานกับทางไต้หวันนะครับ
ส่วนที่ผู้ตายที่เป็นผู้หญิงนะฮะคือล่ามมี่
ตั้งท้องอยู่แล้วตามข่าวที่แรกบอกลูกแฝดใช่ไหม
แต่ตอนหลังเหมือนผลชนสูตรบอกว่าจะไม่ใช่แฝด
แต่ตั้งท้องนั่นแหละนะฮะตั้งท้องอยู่
จะเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาคือนายสันติได้รับโทษหนักขึ้นหรือไม่
พนักงานสอบสวนจะบรรยายพฤติกรรมทางคดีอย่างละเอียดตรงนี้ไปด้วย
เพื่อชี้ให้สารเห็นถึงการกระทำและพิจารณาลงโทษผู้ต้องหา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าตำรวจไทยมีอำนาจในการสืบสวนคดีนี้ได้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องส่งตัวนายสันติกลับไปดำเนินคดีที่ไต้หวัน
แต่ในชั้นนี้เนี่ย จะไม่สามารถดำเนินคดีกับนายสันติเรื่องการอำพรางศพได้
เนื่องจากเหตุอำพลางศพมันเกิดขึ้นที่ไต้หวัน โดยพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
จะดำเนินคดีได้เฉพาะในส่วนของข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าตัวเขาเป็นบุคคลต่างด้าว
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดวงเล็บขอ
สามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้เช่นกันนะฮะ
เนื่องจากคดีนี้มีคนไทยเป็นผู้เสียหาย
เราก็ตามติดนะครับแล้วกดดันจริงๆนะครับแต่ว่า เอ่อจะเรื่องภายในจิตใจเขาก็ยากที่จะคาดคิดนะครับอยู่ฝั่งนู้นก็ไม่ใช่สบายนะ ก็ก็ถูกแล้วที่ถูกแล้วครับที่มาการ เดินทาง เมื่อ สักครู่เขามีภาวะเครียดหรือว่ากังวลอะไรไหม
ก็เรื่องใช้สิทธิตามกฎหมายเราก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับก็
เขายังไม่มีความกังวลอะไร แต่ก็พยายามพูดคุยให้เขาเข้าใจเหตุและผล ให้เข้าใจ
สถานะของเขา แล้วก็อยากให้เขา พูดเรื่องจริงนะครับซึ่งซึ่งก็ก็ที่เขาพูดมาเนี่ยเราก็รับฟังแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดสินนะว่าเราจะเชื่อไม่เชื่อ ขณะที่นายอีธานหลินทูตตำรวจไต้หวันประจำประเทศไทย
นะครับได้กล่าวชื่นชมการทำงานของตำรวจไทยนะฮะที่สามารถ
ได้ตัวคนร้ายอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นข่าวใหญ่ที่ไต้หวันพอ
ทางไต้หวันประสานมายังตำรวจไทยเนี่ย ก็ได้รับความร่วมมืออย่างเต็ม
ที่แล้วก็ได้ตัวคนร้ายมาอย่างรวดเร็ว ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของพี่ชายล่า
มีที่เสียชีวิตนะคะพี่ชายก็คือนายยิ่งยศอายุสามสิบแปดพี่ชายก็ตามความคืบหน้า
คดีมาโดยตลอดนะคะก็ดูตอนตำรวจแถลงการจับกลุ่มตัวในสันติผ่านทางไลฟ์ค่ะ
คุณยิ่งยศก็บอกว่าพอใจการทำงานของตำรวจไทยนะคะ
แต่ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายสันติ

ทำไมมาใส่ร้ายคนตายแบบนี้
อยากจะท้าให้มาสาบานเลย
อยากจะให้มาสาบานเลยว่าคำให้การของนายสันติ

เพราะปมหลักมันเรื่องหนี้สินหรือเปล่า

ไม่คิดเลยว่านายสันติจะเนรคุณแบบนี้
พฤติกรรมการก่อเหตุก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานนั่นแหละ
แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อนายสันตินะคะ

ว่าตำรวจน่าจะ สามารถดำเนิน คดีได้แต่ว่า มันอยู่ใน ประเทศ
ตาม ขั้นตอนอย่าง ถูกต้องอะค่ะ ขอบเขตของกฎหมายด้วย ครับผมก็ศรัทธาตัวนี้ผมเชื่อก็ ก็อยากให้มันไปขอขมาศพแต่ว่ามันอยู่ในขอบเขตของกฎหมายด้วย ผมก็ศรัทธาตัวนี้ผมเชื่อก็ผมว่ามันมีขอบเขตในการทำงาน ผมว่าท่านตัดสินยังไงมาผมรับได้หมด ไม่มีข้อกังขาเลย

จะได้รู้ว่าความจริงเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นอะมันคืออะไร อ่าก็เดี๋ยวรอดูการสืบสวนขยายผลกันต่อไปนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะก็ฝากทางตำรวจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ ครับ